ที่จังหวัดสุรินเนี่ยผู้หญิงนะครับ

เจอเป็นศพที่เบิร์ตปิดเบรกเอาไว้ที่เบิร์ตถามเนี่ย

เรียกชื่อผิดคือแต่คุณผู้ชมต้องฟังกรณีนี้
ว่าเรียกชื่อผิดหรือว่าเป็นการประชดกัน

คือซ้อมเมียก่อนซ้อมเมียหลังจากเรียกชื่อกันผิดอะดอม

คราวนี้สำนึกผิดไง สำนึกผิด

แล้วก็บอกว่าคงจะไม่ได้ไปช่วยงานศพนะ
เพราะคิดแล้วล่ะตัวเองเดี๋ยวถูกดำเนินคดี

นายประนอมหรือว่าป๋องอายุสี่สิบสี่ปี

สาวสุพัชชาหรือว่าเอ
โอ้เสียชีวิตอยู่บนที่นอน

รักแม่นะแต่พ่อไม่ได้ช่วยงานศพแม่นะ

มาเจอเมียเป็นศพตอนเช้า

ตะบนแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ตำรวจสพแมงนุษนะครับรับแจ้งบอกว่าเจอศพนางสาวสุภ
เปลือยเสียชีวิตอยู่บนที่นอน หัวมีรอยแผลเนื้อตัวโอ้โหฟกช้ำไปหมดเลย

สามีนั่งร้องไห้อยู่รอมอบตัว

ช่วงค่ำของยี่สิบสองตุลาคมเนี่ย

แล้วมาถามภรรยาว่าอะไรรู้ไหม

ถามเช็คดูเหรอ คือ ผมว่าเมียคงแบบว่าคืออาจจะออกแนวประชด
ชื่อนนมั้ง ทั้งที่เขาชื่อประนอมหรือชื่อป๋อง
แต่ตอบชื่อนนมั้ง โอ้โหเขาโกรธนน
เขาโกรธจัดเลยใครวะนน
มีปากเสียงกันคุณผู้ชมครับจากนั้นนะครับก็แม่ทั้ง
ต่อยภรรยาจับโขกกำแพงพอได้สติเข้าไปนอนอ้าว

นี่คือถามว่าแม่ แม่จำชื่อพ่อได้ไหม นนท์ อืม
ผมก็เลยโกรธไหมผมชื่อนนท์ไหมผมชื่อป๋องนะ อืม
โกรธ โกรธก็เลยได้ตีกัน อืม
นี่แหละอารมณ์ชั่ววูบเองเออ มันควรไหมเนี่ย มันควรจะเกิดเรื่องแบบนี้ไหมเนี่ย
นะ พี่สาวของผู้ตายเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุกับน้องสาวเนี่ย
อยู่กินกันมาปีเสร็จแล้วชอบดื่มเหล้าด้วยกัน
ดื่มเหล้าด้วยกันแล้วเมาด้วยกันแล้วก็ตีด้วยกันนะครับ
ถึงขั้นนอนโรงพยาบาลก็เคยมาแล้วนะแล้วเลิกกันไป
เลิกกันก็ดีเลิกกันก็ดีเลิกกันก็ดีสักสองสามครั้งแล้ว
จากนั้นน้องสาวก็หนีไปมีแฟนใหม่อยู่ชนบุรีแต่ยังไงก็ไม่รู้เมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
คุณผู้ชมผู้ก่อเหตุมาง้อเธอดีกันเถอะเดี๋ยวฉันจะกลับตัว
กลับตัวแล้วเธอไม่ต้องห่วงอยู่กับฉันเนี่ยต่อเดือนจากนี้ฉันจะให้เดือนสองหมื่นนะ
ก็กลับมาอยู่ด้วยกันคุณผู้ชมก็กลับมาอยู่ด้วยกันไม่คิดว่าจะเป็นน่ะ
เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้มาอยู่ด้วยกันตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุครับ
ผมว่านะ อันนี้ก็อีกอะเหล้าด้วย อืม
ความเมาด้วย อาจจะหยอกหรือเปล่าหรืออาจจะประชดหรือเปล่าครับ
พลั้งมือทำเขาตายเลยครับคุณผู้ชมฮะ ดีแล้ว